แล้วก็กลับมาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับกับครอบครัวของพี่ตุ้มนะครับว่าจะตอบคำถามได้เงินทุนไปต่อชีวิตกันเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยกับครอบครัวพี่ตุ้มกันถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

รับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
หลายคนที่ดูรายการอยู่รวมทั้งดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับก็คง กำลังเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ตุ้ม

อยากให้ได้เงินทุนไปต่อชีวิตจริง
แล้วอยากให้ได้สูงสุดจริงนะครับ

พร้อมนะครับที่จะฟังเฉลยไปพร้อมกัน

ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับข้อนี้คือ
โต๊ะเก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน
ทาสีเป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่งคือดอกอะไร

พี่ตุ้มเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูก

เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับ
พี่ตุ้มคว้าเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
มาลุ้นข้อที่สองกันดีกว่านะครับว่า
จะสามารถคว้าเงินหมื่นได้ไหม
มาฟังเฉลยข้อสองจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คอลัมน์ใดไม่มีในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ถูก

คอรัมป์ที่ไม่มีในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

สี่ สามแยกบันเทิง
ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะครับ

จากเรื่องทหารครับ
ในการเกณฑ์ทหาร รอบอกเท่าใดขึ้นไป

ที่ต้องจับฉลากตอนเกณฑ์ทหาร

และน้องไนท์เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เซนติเมตรซึ่งเป็นคำตอบที่

ส่วนสูงนะครับตั้งแต่๑หกสิบเซนติเมตรนะครับ
แล้วก็รอบอกนี้เจ็ดสิบหกเซนติเมตรขึ้นไป
จัดอยู่ในกลุ่มที่ต้องจับฉลากใบดำและใบแดงนะครับ

กับคำถามในเรื่องวัดนาวงศ์ครับ
และคำถามในข้อนี้ก็คือ
พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดนาวงศ์
ในภาพนี้คือปางอะไร

อาร์ตเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ปางห้ามญาติซึ่งเป็นคำตอบที่

ผิด

แน่ใจ
อาร์ตครับที่เห็นในภาพที่เราขึ้นเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ

ก็สรุปว่าวันนี้นะครับครอบครัวของพี่ตุ้ม

วันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้เงินทุนไปต่อชีวิตเนี่ยมันคือเกม เกมก็คือเกมนะครับเพราะว่าเราไปกำ
หนดไม่ได้เพราะในบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการคาดเดากันเกิดขึ้น แต่ในชีวิตจริงของเราเราต้องดำเนินต่อไปและเราต้องสู้กันต่อไป อย่างไรก็ดีนะครับพี่ตุ้มจ๋าถือว่าพี่ตุ้มได้
มาใช้โอกาสตรงนี้แล้ว ถือว่าพี่ตุ้มเป็นผู้หญิงที่เริ่มต่อสู้กับชีวิตขึ้นมาใหม่ สมบัติที่เราอาจจะต้องขายเขาไปเพื่อที่มารักษาร่างกายชีวิตของเราเอาไว้ ค่ะ

ของทุกสิ่งทุกอย่างคือสมบัตินอกกาย
ไม่ตายขอให้มีกำลังใจที่ดี
ผมคิดว่าไม่ยากสำหรับผู้หญิงที่ชื่อว่าตุ้ม
คุณผู้ชมครับผมฝากเอาไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ซึ่งเป็นครอบครัวของพี่ตุ้มผู้หญิงแกร่งคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เป็นเสาหลักของบ้าน
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังทรัพย์นะครับ
ช่วยกันคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อย
ช่วยกันเพื่อที่จะนำเงินตรงส่วนนี้
ไปต่อลมหายใจไปสร้างอาชีพ
เขาจะได้มีกำลังใจที่จะยืนหยัดและต่อสู้

เพราะฉะนั้นขออนุญาตทางรายการ
ขึ้นเลขที่บัญชีของพี่ตุ้มด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าช่วยกันก็นึกว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอน
เราช่วยกันเนอะจ้ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวพี่ตุ้มมากนะครับ
ขอบคุณแม่เล็กจ้ะขอบคุณน้าอาขอบคุณนะลูกนะ

ที่ได้โอกาสจากเวทีในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
เพราะว่าได้ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ

ถ้าหากว่าท่านเจอใครที่ประสบกับวิกฤต
ที่เขายังหาทางออกไม่ได้
บางคนอาจจะเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อทางรายการเราทางไหน
แต่ถ้าเผื่อว่าท่านมีช่องทางอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ

เล่าเรื่องของเขาหรือของคุณ
ส่งมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตนะครับ
ก็เท่ากับว่าเราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็เงินรางวัลที่ได้ก็เดี๋ยวจะเอาไปซื้อยาทานรักษาตัวก่อนนะคะ

ที่ให้โอกาสครอบครัวเราที่ได้มาออกรายการนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณคนดูทางบ้าน
ขอขอบคุณคนดูในห้องส่งที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็เรื่องของตุ้มก็แค่อยากจะให้ทุกคนดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ว่าอย่าทำแบบนี้เพราะว่ามันแก้ไขอะไรกลับคืนมาไม่ได้
ก็ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณทางช่องทางรายการแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยค่ะ